มาอีกหนึ่งเรื่องก็เกิดในโลกโซเชียล
เขามีการแชร์ภาพของแมวดาว
คุณผู้ชมครับแมวดาวถูกรถชนตายที่เขาใหญ่

แต่ว่าเขาชื่อคือแมวดาวนะครับ
ก็มีกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งได้โพสต์ภาพแล้วก็คลิปวิดีโอแมวดาวตายครับ
หลังจากถูกรถชนที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ขณะที่คนในโซเชียลเองก็แห่แชร์ภาพแล้วก็คลิปแสดงความเสียใจจำนวนมากทีเดียว
เนื่องจากแมวดาวนั้นเป็นสัตว์คุ้มครองเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
แล้วก็ปัจจุบันจำนวนน้อยลงแล้วแล้วก็หาดูยากทีเดียว
สัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

ซึ่งนายแพทย์นายสัตวแพทย์ภัทรพล
บอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่น่าเสียใจ

ก็เกิดเหตุรถชนเก้ง
แล้วก็ลิงป่าไปแล้วเช่นกัน
ส่วนอุบัติเหตุรถชนสัตว์ป่านั้น

เช่นนักท่องเที่ยวขับรถความเร็วเกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ในพื้นที่อุทยานซึ่งเขาไม่อยากให้ขับเกินมากกว่านี้นะครับ
แล้วก็อาจจะไม่มีการสังเกตป้ายเตือนพื้นที่สัตว์ป่าข้ามถนน
หรือสัตว์ป่าอาจจะวิ่งตัดหน้ารถแบบกระทันหัน
เนื่องจากว่าตกใจเสียงรถรวมไปถึงอาจจะวิ่งไล่เหยื่อมาก
จนถึงช่วงข้ามถนนแล้วก็วิ่งมาพอดี
รถก็วิ่งมาพอดีจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้แบบนี้ครับ
ทางนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไม่สามารถสรุปได้นะครับว่าเกิดจากสาเหตุใด
ซึ่งนายสัตวแพทย์พัทรพลก็ฝากเตือนไปยังนักท่องเที่ยวให้มีสติด้วยนะครับ
ระมัดระวังเรื่องของการขับรถในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
เพื่อป้องกันไปชนสัตว์ป่าตายแบบนี้อีกนะครับ
ฝากเป็นอุทาหรณ์ด้วยแล้วกันนะคะหากไปพื้นที่ ป่าอุทยานแห่งชาติแบบนี้
ก็ควบคุมความเร็วของรถหน่อยก็แล้วกัน ค่ะ ไม่ต้องขับรถเกินหกสิบนะฮะ